คุณผู้ชมฮะเรามาดูเหตุใหญ่เหตุนี้กันที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะนี่
อุกอาจรัวสามนัดฆ่าโหดดับคาอ่างในรีสอร์ทเลยนะฮะ
เพราะว่าเหมือนคนตายกำลังแช่อ่างอย่างสบายใจปรากฏว่าถูกยิงดับคาอ่างนะครับ
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนะครับพบศพของนายยุทธภัณฑ์พ่วงนวมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ถูกยิงเสียชีวิตในอ่างน้ำในรีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น
สภาพศพคือกระสุนเข้าลำคอขวาหนึ่งนัดลำตัวขวาสองนัดนะครับ
โดยแม่บ้านเป็นคนมาพบศพเมื่อเช้าวานนี้
ใช่ค่ะก็เจอปลอกกระสุนขนาดเก้ามมตกอยู่ด้วยนะคะตรงนั้นสามปลอก
แล้วหัวกระสุนก็มีหัวกระสุนอยู่ใต้ศพข้างอ่างอาบน้ำเนี่ยเจอขวดเบียร์ตั้งอยู่นะคะ
ส่วนศพเนี่ยอยู่ในอ่างอาบน้ำเลยนะฮะพนักงานรีสอร์ทเล่าให้ฟังนะฮะ
ว่าผู้ตายเข้ามาเปิดห้องพักพร้อมกับแฟนสาวช่วงบ่ายโมงของวันที่เจ็ดกันยายน
เพราะไม่มีการจองเข้ามาก่อนนะคุณนะจองตั้งแต่ช่วงหนึ่งกันยายนแล้วว่ามีห้องพักไหมที่รีสอร์ทแห่งนี้
จากนั้น เจ็ด กันยายนได้ห้องพักนะครับ ก็ผู้ตายเนี่ยเข้ามาพร้อมกับผู้หญิงคนหนึ่ง
จากนั้นไม่นานมีคนร้ายนะได้ติดต่อที่รีสอร์ทแห่งนี้จะเข้าห้องพักเหมือนกัน
บอกว่าจะเข้าห้องพักวันที่เจ็ดกันยายนตอนแรกนะรีสอร์ทนะคือห้องพักมันเต็มใช่ไหม
ซึ่งเป็นห้องพักใกล้กับห้องของผู้ตาย

มีคนที่พักอยู่ในรีสอร์ทห้องอื่นเนี่ย

ใช่ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ของรีสอร์ท

เข้ามาดูเลยนะครับเพราะพบว่าเอ๊ะ

ตอนแรกจะมาคือมาตอนเช้า

ให้เจ้าของห้องที่มาเช่าที่มาพักเนี่ย

ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ในห้อง
แต่มีศพอยู่ในอ่าง
ส่วนผู้หญิงที่มาด้วยกับผู้ตายเนี่ย

ที่คนร้ายจะก่อเหตุก็คือได้เข้าพักที่รีสอร์ทอีกแห่งหนึ่ง
ห่างออกไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
โดยในทางสอบสวนพบว่าผู้ก่อเหตุขับรถเบ้นสีขาว
หมายเลขทะเบียน สามกไก่จจเจ็ดเจ็ดหก กรุงเทพมนคร
มาที่รีสอร์ทแห่งนั้นจากนั้นไปขอยืมรถจักรยานยนต์
ของลูกจ้างในรีสอร์ทแห่งนั้น
แล้วตระเวนหาผู้หญิงคนหนึ่ง
โดยเอาภาพในมือถือไปสอบถามชาวบ้าน
ว่าเห็นไหมเห็นไหมแล้วบอกว่าเป็นภรรยาของเขา

กระทั่งมาพบฮะพบว่าผู้หญิงคนนั้นที่เขาอ้างว่าเป็นภรรยาเนี่ย
มาพักอยู่ที่รีสอร์ทที่เกิดเหตุ

สาม ส่วนตัวเขาผู้ก่อเหตุอยู่รีสอร์ทอยู่ห้องติดกันเลยคือห้องหมายเลขสี่
จองห้องพักที่นี่เหมือนกัน

และสุดท้ายได้ห้องพักหมายเลขสี่นะครับ
คือทางพนักงานของรีสอร์ทบอกว่าตอนมาเขาก็พูดไม่ดี
เอกสารประจำตัวอย่างเช่นบัตรประชาชนก็ไม่ให้
แต่ทีนี้ทางรีสอร์ทก็กลัวจะเสียลูกค้าก็เลยไม่เป็นไรให้พัก
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์เก่าอะไรเข้ามา
สุดท้ายก่อเหตุยิงจริงนะครับ
คันที่ผู้ก่อเหตุขับมาแล้วไปจอดที่รีสอร์ทอีกแห่งใช่ไหมฮะ
ตำรวจก็ต้องมาตรวจสอบแล้วครับ

ขับมาจอดไว้ที่รีสอร์ทแห่งนี้
ก่อนที่จะไปก่อเหตุที่อีกรีสอร์ทหนึ่ง

เก็บไว้เป็นหลักฐานของกลางนะฮะที่สภ.ภูผาม่าน
เมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจสามารถที่จะจับกลุ่ม

คือนายรุ่งโรธหรือว่าเสียอันเป็นเจ้าของธุรกิจในตลาดมหาชัย
จังหวัดสมุทรสาครนะฮะ จับได้ที่บริเวณตำรวจทางหลวงเกาะคา
อำเภอกเกาะคาจังหวัดลำปางขณะที่ขับเก๋งฮอนด้าซีวิกสีขาว
หมายเลขทะเบียนเจ็ดกไก่สบศหนึ่งหกหนึ่งหนึ่ง
กรุงเทพมหานคร โดยนางเบญจมาศภรรยาเนี่ยนั่งอยู่เบาะข้าง ค่ะ
ตรวจค้นในรถพบอาวุธปืนขนาด เก้า มม คาดเป็นกระบอกเดียวกัน
กับที่ใช้ในการก่อเหตุนะฮะและคาดว่าผู้ต้องหาเนี่ย
ตั้งใจขับรถมุ่งหน้าไปยังจังหวัดเชียงใหม่เพื่อหลบหนี
เตรียมจะข้ามพรมแดนไทยเมียนมานะครับตำรวจคุมตัวมาสอบสวนที่สถานี
ตำรวจทางหลวงสองกองกับการห้านานกว่าห้าชั่วโมง
ยอมรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงแต่เรื่องปมเนี่ยนะฮะ
ตำรวจยังต้องคลี่คลายเพราะว่าผู้บังคับการกองปราบนะฮะ
พลตำรวจตรีมนตรีเทศขันพร้อมชุดจับกลุ่มแถลงการจับกลุ่ม
บอกว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหาและภรรยายังให้การขัดแย้งกันอยู่
ทั้งเรื่องความหึงหวงและปัญหาทางการเงิน
ยังไม่สามารถสรุปสาเหตุแท้จริงต้องสอบปากคำอย่างละเอียดต่อไป
ผู้ต้องหาให้ความร่วมมือนะแต่มีอาการเครียด
ส่วนภรรยาผู้ต้องหาให้การนะครับว่าก่อนหน้านี้คือทะเลาะกับผู้ต้องหาหรือสามี

จังหวัดที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับกลับมาได้หนึ่งเดือน
เริ่มคบกับนายยุทธภัณฑ์ผู้ตายตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมา
ไปเที่ยวกันแล้วก็จองที่พักดังกล่าว
ซึ่งปรากฏว่าตัวสามีก็พยายามแอบตามสืบ

ตามสืบจนรู้ว่าเธอมาพักที่รีสอร์ทแห่งนี้
เพราะเธอเองก็โพสต์เช็คอินลงในโซเชียลเหมือนกัน

ทีนี้ฮะตัวผู้ก่อเหตุตัวสามีเนี่ย
ก็เดินทางจากจังหวัดสมุทรสาคร
แล้วมาวางแผนจองที่พักใกล้ห้องติดกัน

ว่าพวกภรรยาคบกับคนตายเมื่อวันที่สามกันยานะ

ทีนี้ฮะก็ฟังทางด้านตำรวจเนี่ย

ว่าผลของการสอบปากคำทุกฝ่ายเป็นยังไงบ้างนะฮะ

ก็บอกว่าหลังจากมีการก่อเหตุแล้วเนี่ย
ตัวนายรุ่งโรจน์เนี่ยใช้อาวุธปืนจี้บังคับพาขึ้นรถไปครับ
เบื้องต้นเนี่ยก็คือตัวตัวนายรุ่งโรจน์เนี่ยก็รับว่าก่อเหตุจริงนะครับ

รายละเอียดในการก่อเหตุหรือความสัมพันธ์
หรือขั้นตอนการก่อเหตุยังไงเนี่ย

ยังมีการให้ข้อมูลที่ยังขัดกันอยู่นะครับ
เออนะฮะคุณผู้ชมฮะเบื้องต้นแจ้งข้อหาผู้ก่อเหตุนะฮะ
ก็คือเสียอันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตรตรองไว้ก่อน
แล้วก็เรื่องของการมีอาวุธปืนครอบครองอาวุธปืนเนี่ยนะครับ

พบว่านายอันเคยก่อเหตุห้าคดีครับ
ปีห้าสามก่อเหตุพยายามฆ่าที่จังหวัดสมุทรสาคร
ปี ห้าห้า ถูกดำเนินคดีข้อหาครอบครอง
แล้วก็พกพาอาวุธปืนนะครับ
ปีหกสามนี่เองนะฮะก่อเหตุยิงปืนในช่วงปีใหม่
ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครอีกสองคดี
และในช่วงเวลาเดียวกันก่อเหตุยิงปืนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
สาเหตุมาจากหึงหวงน้องชายของภรรยา
คดีอยู่ระหว่างการพิจารณาในชั้นศาล
แต่นายรุ่งโรธหลบหนีประกันตัวในชั้นศาล
จนกระทั่งมาก่อเหตุและถูกจับกลุ่มได้ในที่สุดเมื่อคืนนี้
ความคืบหน้าล่าสุดที่สภ.ภูผาม่านวันนี้นะครับ
ตำรวจนำตัวนายรุ่งโรธผู้ต้องหา
พร้อมด้วยทางภรรยาเข้าห้องสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โดยท่าทีของนายรุ่งโรธผู้ต้องหาเรียบเฉย
ไม่ได้ตอบคำถามใดกับสื่อมวลชน
ส่วนภรรยาก็ได้ยอมรับว่าอดีตสามีตนเองเป็นคนขี้หึง
คุณผู้ชมฮะตำรวจพยายามเค้นสอบเพื่อให้ได้ความที่สุด

ให้สัมภาษณ์สั้นกับนักข่าวตอนเดินออกมาด้วย
ได้ให้การกับตำรวจไปหมดแล้วเขาบอกแบบนี้
และยืนยันว่ายังไม่ได้เลิกกับภรรยานะฮะ

ตอนนี้เครียดไหมพี่ได้ให้ปากคำไปแล้วเครียดอยู่ไหมครับ ไม่ครับก็คือเดี๋ยว ชี้ชี้แจงในสิ่งที่พี่อยากพูดสักประเด็น
สองประเด็นก็ได้พี่ว่าที่ผมบอกไปแล้วเบื้องต้นนะครับเราจับได้นานยังครับ
กับทางคนนั้นเป็นอะไรกันพี่ แต่เราเลิกกันแล้วไม่ใช่เหรอพี่ทำไมถึงต้องต้อง ผมไม่ได้เลิกกันครับยังส่งมีใบสมรสกันอยู่ คุณผู้ชม

แล้วเมื่อกี้ได้ยินที่เขาพูดไหมว่าผมมีทะเบียนสมรส

เข้าไปดูในเฟซบุ๊คของเขาเนี่ยคือเมื่อวันที่ แปด สิงหา
เขาโพสต์ภาพทะเบียนสมรสกับทางตัวฝ่ายหญิงนางเบนจมาศ

แล้วก็มีการโพสต์รูปคู่กับนางเบนจมาสด้วย
แล้วก็บอกว่าชีวิตคู่ความเป็นจริงลิ้นกับฟันมันก็มีบ้างแหละ
นี่อยู่ด้วยกันมาเป็นผัวเมียกันมาเนี่ยเกือบสิบปีแล้ว
นอกจากนี้ค่ะพอย้อนไปดูเฟซบุ๊คของเขาเมื่อสามสิบสิงหาคม
เขาโพสต์คลิปตอนอยู่กับลูกสาวนะ

และหากต้องเข้าเรือนจำอาจถูกคนข้างนอกสั่งทำร้าย อันนั้นคือคดีเก่าๆที่เขาเคยก่อไว้
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยให้ลูกสาวเป็นผู้ดูแล อืมครับอืมนะฮะคุณผู้ชมฮะคดีนี้ตำรวจก็ถือว่าจับได้เร็ว ปิดคดีได้เร็วนะฮะเป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นในพื้นที่ขอนแก่นจริงนะฮะ ค่ะ

ยิงตายคาอ่างน้ำในรีสอร์ทเลยนะครับ